แต่ทีนี้เคสของคุณกัญชัยคุณหนุ่มกัญชัยกับบังแจ๊กเนี่ยนะฮะ

แม่ลีน่าก็มาเหมือนกันแม่ลีน่ามีความเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองฟังดู
แจ้งไปก็แค่นั้นนะพี่หนุ่มไปให้ฆ่ามันทำไมอะ
มันก็ยิ่งสนุกเพราะมันอยู่ประเทศต่างประเทศ
มันก็ยิ่งสะใจเลยแย่ได้สนุก
ไปยุ่งกับมันทำไมก็รู้ว่ามันเป็นสิบแปดมงกุฎ
ไปให้ค่ามันทำไมอะพี่หนุ่ม
นี่แม่ลีน่าถึงก็ถามเลยไปให้ค่ามันทำไม

หลังจากที่มีการใช้เพจปลอมนะครับใน เฟซบุ๊ก เนี่ย
โพสต์ภาพขู่พี่หนุ่มกัญชัยจากบังแจ๊กนะฮะ
แล้วก็แม่ลีน่าจังบอกพี่หนุ่มกัญชัยเนี่ย
หากจะแจ้งความไปนะก็จับไม่ได้อยู่ดีหรอก

ยิ่งไปแจ้งความจับแบบนี้บังแจ๊กยิ่งได้ใจเลย
บังแจ๊กยิ่งสนุกยิ่งสะใจเดี๋ยวจะออกมาปั่นกระแสไม่เลิก
แม่ลีน่าใช้คำว่าอย่าไปยุ่งกับมันเลยไอ้พวกสิบแปดมงกุฎครับ
ระหว่างที่แม่ลีน่าไลฟ์สดอยู่ก็มีคนดูพิมพ์เข้ามาถามว่า
แม่ลีน่าถามหน่อยแม่ลีน่ารำคาญข่าวคุณแตงโมบ้างไหม
แต่แม่ลีน่าตอบยังไงดูครับ
รำคาญทำไมอะ กูเล่าข่าวแตงโมเรตติ้งกูดี
คนดูคลิปหนึ่งหกล้านแปดล้าน พอข่าวแตงโมจบ
คนดูกูหลักพัน คลิปหนึ่งหลักพัน มากสุดหลักหมื่น
เออ ทำไมกูจะต้องไปรำคาญกูชอบ
ลีน่าบอกชอบชอบคุยชอบพูด
แต่พอพูดเรื่องอื่นปุ๊บเหลือแค่พันหรือหมื่นเท่านั้นเองนะ